สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบริณฑระเทพยวรางกูล
พระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยงานภาครัฐและเอกชน
ร่วมกันจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาวขึ้นนะครับ
เพื่อมอบความสุขให้กับประชาชนโดยภายในงานได้เนรมิต
ดอกไม้นานาพันธุ์แล้วก็จำลองบรรยากาศย้อนยุค

ติดตามจากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
สวนสวยสไตล์อังกฤษหลากสีสัน
ทั้งดอกคอสมอสดาวเรืองดาวกระจายและดอกบานชื่นหนู
กว่าสองแสนต้นแข่งกันชูช่อเบ่งบานรับแสงแดดอ่อน
แต่งแต้มให้บริเวณพระลานพระราชวังดุสิต
ที่เป็นพื้นที่ในการจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาว
สดชื่นไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ค่ะ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกร
บดินทรเทพยาวรางกูล
ทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อม
ให้หน่วยงานภาครัฐและเอกชน
ร่วมกันจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาว
เพื่อมอบความสุขให้แก่ประชาชน
โดยในวันนี้ค่ะได้มีการซักซ้อมการเปิดงาน
ก่อนที่จะเริ่มเปิดอย่างเป็นทางการ
ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกร

ทรงมีพระราชดำริให้จัดสร้างงานนี้ขึ้นมา
คล้ายกับงานฤดูหนาวเมื่อสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ
แล้วก็อยากให้ประชาชนทุกหมู่เหล่านี้
ได้มามีส่วนร่วมในการทำการกุศลกัน
เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ที่กำลังตกทุกข์ได้ยากอยู่ตอนนี้
ว่างานเราทั้งหมดจะหารายได้
ผู้ช่วยเหลือในโครงการจิตอาสานะครับ
งานทุกอย่างที่เกิดขึ้นตรงนี้
พระองค์ท่านทรง อยากให้ทุกคนได้มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะครับ
ชาติไทยเกี่ยวกับสมัยราชการที่ห้าและรัชกาลที่เก้าไปพร้อมกันเลย

ภายในงานแบ่งออกเป็นสามโซนหลักนะคะ
โซนแรกคือ พระลานพระราชวังดุสิตจัดแสดงนิทรรศการ พระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่ ห้า และรัชกาลที่ เก้า
มีการจัดสวนพันไม้ รวมไปถึงงานประดิษฐ์ตามศิลปะไทยแบบชาววังค่ะ
โซนที่สอง สนามเสือป่า โซนร้านค้าในพระบรมวงศานุวงศ์และร้านค้ารับเชิญ
โดยเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการขายสินค้าจะนำขึ้นทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวาย เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก
และโซนสุดท้ายเป็นร้านอาหารวิถีไทย โดยจะจัดซุ้มร้านอาหารไทยโบราณ ที่มีรสชาติอร่อยจำนวนประมาณ สามสิบ ร้าน มาให้ชิมภายในงานด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะงานอุ่นไอรักคลายความหนาวค่ะจัดขึ้นในบรรยากาศย้อนยุคสมัยรัชกาลที่ห้างานนี้นะคะจึงเชิญชวนให้ประชาชนร่วมกันแต่งกายชุดไทยมาเดินภายในงานเพื่อร่วมกันอนุรักษ์ความเป็นไทยค่ะ
แถมยังให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าย้อนอดีตให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งด้วยค่ะ
ส่วนใครที่ไม่มีชุดไทยไม่ต้องกังวลนะคะ ภายในงานมีบริการให้เช่าชุดไทย ราคาชุดละ สองร้อยห้าสิบ บาท แถมยังมีสตูดิโอย้อนยุคให้ได้ถ่ายภาพสวยๆอีกด้วยค่ะ
งานอุ่นไอรักคลายความหนาวจะเริ่มเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ถึง สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่พระลานพระราชวังดุสิตและสนามเสือป่า โดยไม่เสียค่าบัตรผ่านประตูค่ะ
วัชลพงษ์ชัยงามถ่ายภาพ กมลวันการีพัฒน์ข่าวทรัฐทีวี รายงาน